เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนในช่วงเช้าตรู่
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเรื่องของอุบัติเหตุ

เกือบจะเป็นอุบัติเหตุที่หวิดตายหมู่
เพราะว่าเป็นรถบัตรรับส่งสาวโรงงาน
นั่งกันมาหลายสิบคน
เกิดพลิกคว่ำบนถนนผนโยธินขาเข้า
ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ
เอาย้อนเหตุการณ์กันหน่อยต้องย้อนเหตุการณ์เรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าตอนหกโมงเช้าของวันที่สิบห้ากันยายน
ทางด้านของตำรวจสพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
รถบัตรรับส่งพนักงานพลิกคว่ำมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนผลโยธินขาเข้า
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
พอไปที่เกิดเหตุนะครับก็พบเห็นพนักงานโอ้โหได้รับบาดเจ็บ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนคุณ
แล้วก็จากการสอบถามพนักงานคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ที่นั่งมากับรถรับส่งพนักงานคันนี้
ก็บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
คนขับรถขับรถสายไปสายมาเหมือนคนเมา
แล้วก็จอดรถลงไปอาเจียนเป็นระยะ
พนักงานในรถเห็นอาการท่าไม่ดีเอ๊ะเมาหรือเปล่า
แล้วมาขับรถรับส่งพวกเราอันตราย
และเกือบจะถึงโรงงานอยู่แล้วนะคุณ
แต่ปรากฏว่าคนขับรถบัตรรับส่งขับรถบัตรเลยโรงงาน
เลยทางเข้าโรงงาน โอ้โหทีนี้พนักงานเนี่ยลุกขึ้นเลยบนรถนะครับ ค่ะ
แล้วบอกอ้าวเลยได้ยังไงจอดก่อนเดี๋ยวจะลงตรงนี้แหละ
เดี๋ยวจะเดินเข้าโรงงานเองเพราะไม่ไว้ใจคนขับรถแล้ว
ปรากฏคนขับรถไม่ยอมจอดนะครับไปเพื่อที่จะกลับรถ
ในขณะกลับรถนี่แหละคุณนะครับล้อข้างหนึ่งมันก็ไปขึ้นเกาะกลาง
และหลังจากนั้นรถมันก็พลิกตะแคงแบบนี้จนทำให้มีพนักงานหญิง
และพนักงานชายของบริษัทที่นั่งอยู่ในรถบัตรคันนี้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เป็นพนักงานหญิงสามสิบคนและพนักงานชายหนึ่งคนนะครับ
รวมแล้ว สามสิบเอ็ด คน ทีนี้ล่ะครับจากเหตุการณ์ที่รถพลิกแบบนี้
คนขับรถนะที่เขาบอกว่าเมาเนี่ยก็หลบอยู่ในรถ
แล้วจากเหตุการณ์เช้าวันที่ สิบห้า กันยายนนั้น
ก็มีคนเข้าไปรุมเหมือนรุมกระทืบเขาด้วย
บอกว่าทำไมเมาแล้วยังขับรถอีกนะครับแต่สุดท้ายเรื่องนี้ครับ
ลูกชายของคนขับรถบัตรออกมาให้ข้อมูลและร้องขอความเป็นธรรมต่อเรื่องที่เกิดขึ้น
ให้กับพ่อของเขาโดยออกมาชี้แจงบอกว่าพ่อของเขาเนี่ย
ไม่ได้เมาเหล้าไม่ได้เมาสุราไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล
และไปขับรถบัตรรับส่งพนักงานจนเกิดอุบัติเหตุ
แต่สาเหตุที่ลักษณะเหมือนเป็นคนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เส้นเลือดในสมองแตกระหว่างขับรถ
ลูกชายยังแสดงหลักฐานใบรับรองแพทย์ซึ่งระบุว่าพ่อของเขาเลือดออกในโพรงสมอง
ต้องรับการผ่าตัดรวมทั้งเตรียมหลักฐานเพื่อแจ้งความต่อคนที่เข้าไปรุมทำร้าย
ร่างกายพ่อของเขาในเช้าวันเกิดเหตุ รวมถึงคนที่ให้ข่าวเท็จทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงต่อพ่อของเขาด้วยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุไปย้อนรอยเหตุการณ์กันซะหน่อยนะฮะ
ก็ไปสอบถามจากชาวบ้านกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านท่านหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับว่าได้ออกมาดูเหตุการณ์ก็พบว่ามีพนักงานได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก
หลังเกิดเหตุก็มีชาวบ้านเข้าไปช่วยเหลือซึ่งจากการสอบถามพนักงาน
พนักงานก็บอกว่าคนขับรถบัสเนี่ยทั้งไม่ชินเส้นทางละหนึ่ง
สองหน้าใหม่เพิ่งจะเห็นหน้าเป็นครั้งแรกและตลอดทางก็มีอาการแปลกเหมือนคนเมาเหล้า
ขับรถเลยจุดรับพนักงานบ้างเลยจุดเข้าโรงงานบ้างนะครับแล้วก็ลงไปอาเจียนบ่อยครั้ง
บอกให้จอดแต่คนขับไม่ยอมจอดเพราะว่าพนักงานอยากจะลงจากรถและไม่ไว้ใจกลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
ท้ายที่สุดเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ นอกจากนี้ชาวบ้านยังบอกอีกนะครับว่าน้องชายที่ออกมาเห็นเหตุการณ์ก่อนเธอนั้น
เล่าให้ฟังว่าก็มีคนเข้าไปรุมทำร้ายคนขับรถบัสจริง แต่ไม่ใช่ชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้ ค่ะ
เธอจึงบอกน้องชายว่าให้บอกหน่อย ว่าเป็นใคร ถ้าไม่ใช่ชาวบ้านถ้าไม่ใช่พวกเราเนี่ยเป็นใครจำหน้าได้ไหม จะได้แจ้งตำรวจให้มาช่วยจัดการให้จะได้ช่วยกัน
เพราะเธอก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำไปรุมทำร้ายเขาอย่างนี้นะครับ ควรให้ตำรวจเนี่ยเป็นคนจัดการ คดี เรื่องผิดเรื่องถูกก็ว่ากันไปตามข้อกฎหมาย ค่ะ
น้องชายของชาวบ้านน้องชายของผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ จึงชี้ให้ดูหนึ่งในคนที่รุมทำร้าย ก็พบว่าเป็นชายใส่เสื้อสีเทานะครับ
มาดูแล้วครั้งหนึ่งก็ยังไม่มีอะไรเพราะว่าเขากำลังเอาคนโชเฟอร์ขับรถออกมาใช่ไหมพอออกมาอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าออกมาได้แล้วเจอเจอรุมเหมือนกันแหละ

ตอนที่รุมไม่เห็นนะแต่แต่ญาติอยู่ซอยโน้นเขาเห็นอยู่เขาบอกว่าโดนเหมือนกัน อาจจะโดนเตะหรือว่าไม่ใช่คนในในชุมชนนี้นะแต่คนคนนอก

เรื่องนี้นะครับพันธุ์ตำรวจตรีศิโรธแนบเนียนนะครับ
สารวัตรสอบสวนสพคลองหลวงก็บอกว่าเบื้องต้น
คุณหมอบอกว่าคนขับมีอาการเลือดออกในโพรงสมอง
แต่มีแต่นะคุณแต่ระบุไม่ได้ว่าเลือดที่ออกในโพรงสมองเนี่ย
เกิดก่อนอุบัติเหตุหรือเกิดขณะอุบัติเหตุ
คือได้รับบาดเจ็บขณะที่เกิดอุบัติเหตุ
หรือหลังจากอุบัติเหตุแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นการถูกรุมทำร้าย
หรือว่ามีอาการหลังจากที่เหตุการณ์มันผ่านพ้นไปแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอแพทย์ยืนยันอยู่
ส่วนผลตรวจแอลกอฮอลในเลือดของคนขับรถบัส
ก็อยู่ระหว่างรอผลตรวจเช่นเดียวกันนะครับ

ขณะนี้สอบปากคำผู้บาดเจ็บเจ้าของรถบัตร
แล้วก็ภรรยาของคนขับรถบัตรไปแล้ว
โดยเจ้าของรถบัสและก็ภรรยาให้การนะครับว่า
ไม่ทราบมาก่อนว่าคนขับมีภาวะเส้นเลือดในสมองแตก
โดยภรรยาให้ข้อมูลว่าปกติแล้ว
สามีก็จะเป็นคนที่แข็งแรง
ซึ่งคุณหมอก็เพิ่งมาตรวจพบหลังจากเกิดอุบัติเหตุเช่นกันนะครับ
คือตัวคนขับรถอายุเพิ่งจะได้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเองนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ